วันนี้น้องอีฟพุทธิดาพร้อมครอบครัวรวมไปถึงนายวินัยพันธรัฐ
นายพิชัยทองเนียมสมาชิกวง The Impossible เนี่ย
ก็เดินทางมารับศพของอาต้อยเศรษฐา
หลังจากที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปอดวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีนะฮะ
สวดที่วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร
น้องอีฟเปิดเผยว่าที่ผ่านมาพ่ออยู่ในภาวะประคับประคองมาสักพักหนึ่งแล้ว

ไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้แต่รู้ว่าสภาวะของโรคไม่สามารถรักษาได้แล้ว
พ่อทานไม่ได้เหมือนคนไข้หนักหลายเคส
ถ้าหากทานได้หมอก็จะรักษาได้เพิ่มเติม
สภาวะร่างกายแบบนี้ทำให้มีสภาวะแทรกซ้อนเพิ่มเติมขึ้นมา
ทุกอย่างเกิดขึ้นในเวลาอันสั้นมาก
ซึ่งพ่อเข้าออกโรงพยาบาลหลายรอบต้องดูระหว่างโรงพยาบาลกับบ้าน
หากมีอะไรที่ไม่สบายตัวไม่สบายใจก็กลับมานอนสักช่วง
แล้วก็กลับมาบ้านใหม่จริงคือเอาส่งไปโรงพยาบาลแป๊บนึง
เขากลับมาบ้านใหม่ อืม ไม่มีสัญญาณอะไรฮะ
แต่หมอก็เคยพูดว่าอาจจะไม่ใช่ทุกครั้งนะ
ที่เราจะสามารถทำให้พ่อดีขึ้นได้ มันอาจจะทรงทรงสุด ค่ะ
แต่เราเนี่ยก็ไม่เคยมีประสบการณ์เราก็คุยกันเพียงแต่

ไปดูบรรยากาศที่ วัดเทพศิรินนะครับ
พี่น้องวงการบันเทิงก็มากันเยอะ

นี่นะฮะ น่าจะทุกรุ่นทุกเพศทุกวัย

พี่จิ๊กนะของพี่เช้าจำได้ว่าตอนอาต้อยนี่ก็คือเป็นพิธีกรมาตามนัดตอนนั้นสนุกมากฮะ
แล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในยุคนั้นฮะ

นะครับขอแสดงความเสียใจจากสุดซึ้งจริงจริงครับ
ขอให้ต้อยไปสู่พบภูมิที่ดีนะครับ